นี่คือท่าเต้นหรือว่าท่าหิวฮะ

เพราะรู้ว่าช่วงนี้ว่าด้วยเรื่องของของกิน
ใช่ยามบ่ายแบบนี้หลายคนคงจะหิวเหมือนเราสองคนแหละ
แล้วช่วงนี้จะพาไปตลอดกินกันหน่อยว่ามีที่ไหนมีอาหารอร่อยน่ากินกันบ้าง
แนะนำที่นี่เลยอุตรดิษฐ์
ถ้าพูดถึงอุตรดิษฐ์ของขึ้นชื่อเขาก็คือทุเรียน
หลงลับแลลินลับแลราคาแพงมากต้องไปจองถึงสวนนะคะ
แต่ว่าที่อำเภอลับแลมีอีกหนึ่งของกิน

หมี่พันธุ์ชื่อแปลกไม่เคยได้ยิน

นั่นน่ะสิแต่เขาบอกว่าเคี้ยวกรุบหนุบหนับ
หน้าตาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
พูดถึงเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์เขตห้ามพูดโกหกนะคะ

ไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะคะที่ขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นชื่อเท่านั้นค่ะ
ก็ยังมีอาหารพื้นถิ่นรสโอชาให้ได้เลือกลิ้มลอง
ที่อยากจะขอแนะนำถ้าหากใครมีโอกาสมาเยือนเมืองลับแลนะคะ

หมี่พันร้านป้าวางหมี่พันลับแล

อยู่ที่ตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
หว่างนะคะคนขายบอกว่าหมี่พันธุ์นี่เป็นอาหารพื้นถิ่น
ที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษชาวลับแลมีที่นี่ที่เดียวนะ
เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะสืบทอดความอร่อยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ

ใช่ค่ะมีพันธุ์เป็นของกินที่มีส่วนประกอบหลักก็คือข้าวแคบ
ข้าวแคบก็คือข้าวเกลียบพื้นเมืองของคนลับแลค่ะ
มีทั้งเป็นแผ่นแป้งเปล่าหรือว่ามีการปรุงรสปรุงแต่งสีอะไรต่างลงไป
แต่ว่าย้ำว่าเป็นสีจากธรรมชาติ
มีแบบใส่งาดำแบบใส่พริกขี้หนูโขลกลงไปในข้าวแคบด้วยค่ะ
ส่วนวิธีการของหมี่พันธุ์นะคะก็เส้นหมี่ขาวลวกสุกคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงต่างๆ
ก่อนที่จะนำไปห่อม้วนกับแผ่นข้าวแคบนี่แหละค่ะ
สำหรับขั้นตอนก็คือเอาที่บอกไปนะคะเอาหมี่ไปคลุก
ผักนี่ก็มีถั่วงอก คะน้า ถั่วฝักยาว กุ้ยช่าย หรือว่าจะเป็นผักอะไรก็ได้นะคะ ตามแต่จะหาได้
จากนั้นก็ใส่แคปหมูหรือว่ากากหมูชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นค่ะ

น้ำปลา น้ำตาล มะนาว พริกป่น และเครื่องปรุงรสอื่นนะ
ลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน

สั่งกันไปค่ะป้าหว่างนะคะเปิดสิบโมงถึงห้าโมงครึ่งนะคะ
เมืองลับแลแห่งนี้มีร้านหมี่พันธุ์ให้ได้

เรียกว่าชื่นชอบรสชาติหมี่พันร้านไหน
อิ่มอร่อยกันตามใจชอบเลยนะคะ
ใช่แต่ว่าร้านขึ้นชื่อนี่ป้าหว่าง

หมี่พันคือออเดิร์จะพาไปทานอาหารจานหลักกันหน่อย
แต่ว่าอาหารตลาดของผมนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยว

ถูกมากหน่อยก็สิบห้าบาทยี่สิบบาทใช่ไหม
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ สิบ บาทเท่านั้น
บาทครับอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

เป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองครับ
ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

ที่นักชิมมักจะเลือกเข้าไปริมรสชาติอาหาร

และที่สำคัญราคาเพียงถ้วยละสิบบาทเท่านั้น

เตี๋ยวเจ๊น้อยตั้งอยู่ที่ถนนประชาราช
ใกล้กับสะพานทางไปทุ่งเสลี่ยม
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

สังเกตง่ายร้านนี้จะคนเยอะเป็นพิเศษ
ลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่

ต่างตบเท้ามากินก๋วยเตี๋ยวของเจ๊น้อยกันจนแน่นขนาด เห็นร้านเล็กๆแบบนี้เมนูก๋วยเตี๋ยว
มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ อาทิก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ไวไวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ และที่เป็นเมนูเด็ดก็คือ

ซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่เจ๊น้อยคิดค้นขึ้นมาเองครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาริมรสชาติก๋วยเตี๋ยว สิบ บาท

รสชาติเยี่ยม ราคาถูก
บางคนกินสองชามเพียงยี่สิบบาท

กลับไปฝากคนที่บ้านอีกด้วย

โตนี่ก็ทุกกลางวันจะซื้อให้แม่
แค่สิบบาทกินได้หลายจาน
ขวัญใจเด็กๆด้วยนะ ได้เป็นขวัญใจเด็กๆซื้อกลับไปกินที่บ้านได้

เจ๊น้อยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสิบบาทบอกว่า
ขายราคานี้มานานกว่า สิบ ปี
เพราะสภาวะเศรษฐกิจทำให้คนประหยัดมากขึ้น
มีหลายคนถามว่าคุ้มราคาหรือเปล่า

หากขายหมดก็ได้กำไรบ้างไม่มากนัก
ถ้าเหลือค่อยเก็บไว้ทำขายต่อวันหลัง

ตั้งตั้งตั้งแต่พศสี่สองแล้วค่ะ สี่สอง

สมัยสี่สองหกบาทนะคะขายอะ
แล้วเพิ่งจะมามา ประมาณห้าสิบ

พวกนักศึกษาเงี้ยเขาก็บอกโอ้ป้าได้กำไรเหรอเนี่ย

เขาก็ถามนักศึกษาพวกเด็กอะไรมากิน

น้อยบอกว่าเห็นร้านอื่นเขาขึ้นราคาอาหาร

แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ติดใจในราคา สิบ บาทไปแล้ว
หากปรับราคาจริงลูกค้าคงลดลงอย่างแน่นอน
จึงยืนหยัดที่จะขายราคารากย่าเช่นนี้ต่อไป
แบบขายได้เยอะเราเราก็ได้กำไรค่ะ

แล้วรุ่งขึ้นแล้วก็ ลดลงมานิดนึง

แต่ว่าเราขายยังเข้าไม่ได้

เราขายแพงนะคนก็จะลดแบบแบ่งกันไป
ที่อื่นก็มีสิบบาทที่อื่นก็มีสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนี่เราก็ขายปกติขนาดนี้

ในอนาคตคงจะไม่ปรับราคามากไปกว่านี้
หากใครที่สัญจรผ่านไปยังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมแวะชิมก๋วยเตี๋ยวสิบบาทร้านเจ๊น้อยกันด้วยนะครับ

พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เจ๊น้อยทำผมหิวมากชื่อเจ๊น้อย

หมูชิ้นใหญ่มากเต็มถ้วยเลย๑๐บาทเอง

สวรรคโลกสุโขทัยไปได้นะครับ ค่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องของก๋วยเตี๋ยวนะคะ
แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวริมแม่น้ำบางประกงค่ะ
ช่วงนี้สภาพแม่น้ำบางประกง
ดีขึ้นสะอาดขึ้นนะคะ
ทำให้มีฝูงปลานะคะเป็นปลากดค่ะเชื่องเลยนะคะ
อยู่ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งหนึ่งริมแม่น้ำค่ะ
ทำให้บรรดาลูกค้าอารมณ์ดีทานก๋วยเตี๋ยวไปคุยกับปลาไป
จ๊อกแจ๊กจ๊อก คุยรู้เรื่องเหรอฮะ?
ไม่เชื่อไปดู ไปชมกันหน่อยซิเป็นยังไง

บริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในแม่น้ำบางปะกงนะคะ
หน้าที่ว่าการอำเภอบางปะกงหมู่ที่หกตำบลท่าสะอ้าน
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพบว่ามีฝูงปลากดจำนวนมากว่ายอยู่ใต้ท้องเรือค่ะ
โดยที่แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวยื่นมือลงไปก็จะไหว้เข้ามาหาโดยไม่ทำอันตรายใดๆ
เห็นไหมคะคุยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กน่ะจริงๆเลย
ปกติปรากฏจะกลัวคนนะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะก็จะไหว้ใต้น้ำ
ถือว่าเป็นฝูงปลากดที่เชื่องฝูงใหญ่ไหว้มาอยู่อาศัยบริเวณใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถือว่าสภาพน้ำภายในแม่น้ำบางประกงตอนนี้ดีขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็มีสภาพน้ำ เอ่อ สภาพ มีสภาพเป็นน้ำเค็มทำให้น้ำใสจนเห็นฝูงปลาแหวกว่ายค่ะ

ค่ะเขาบอกว่าจริงไม่เชื่องนะปรากฏ
ดูดิปรากฏว่าเชื่องนี่ไง

ไปฟังเสียงของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ
มันไม่เชื่องหรอกนะปรากฏน่ะ
ไปนั่นจับมันนั่นมันแทงไว้
แล้วมันมันเชื่องตั้งแต่เมื่อไหร่

มันก็เล่นเอามือลงไปนั่งกับมัน
ตีน้ำมันมันก็วิ่งเข้ามามันก็ไหว้เข้ามา
มันก็เล่นมันก็ให้เราจับมันได้อะไรมันได้

หนีสิมันกลัวมันไว

นอกจากปรากฏแล้วยังมีฝูงปลาเสือพ่นน้ำ
ปลาตะกรับที่ไหว้มาขอเนื้อหมูกินนะคะ
ทำให้ลูกค้าที่มานั่งรู้สึกตื่นตาตื่นใจ
เนื่องจากไม่เคยมีไม่เคยเห็นฝูงปลากดใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ทางแม่ค้านะคะก็จะคอยดูแล
บอกให้คนที่มาตกปลานั้นให้ไปตกไกลจากตัวแพร่
เพราะกลัวฝูงปลานั้นจะหนีไปค่ะ
หากพบเห็นว่ามีปลาบริเวณดังกล่าวถูกจับ
ก็จะขอให้ปล่อยนะคะหรือว่าขอซื้อต่อค่ะ
บอกว่าอยากให้มันนั้นมีชีวิตรอดต่อไป
แนะนำว่าคุณแม่ค้าร้านนี้นะคะเปิดอาควาเรียมไปเลย

มีคุณผู้ชมส่งความเข้ามาบอกว่าสิบบาทสู้ให้กำลังใจ
แล้วก็บอกว่าเห็นแล้วอยากทานจังเลย
ไปด้วยกันนะ ใช่จากเรื่องของ ค่ะเดี๋ยววันหลังไปแล้วจะบอก
เตี๋ยวมาที่เรื่องของน้ำเต้าหู้กันหน่อยช่วงนี้อากาศหนาวแบบนี้นะ เหมาะเลย
ต้องจิบน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกงาดำสูตรโบราณที่บุรีรำ
แต่ว่าต้องบอกว่าใครตื่นสายไปช้าอดกินอย่างแน่นอน
ไม่เกินสองชั่วโมงหมดเกลี้ยงครับ
ชมกันหน่อยว่าจะน่าทานมากน้อยแค่ไหน
เห็นไหมสายหมอกลงแบบนี้อากาศหนาวแบบนี้ต้อง
รีรำนี่เพิ่งไปมาตอนปีใหม่หนาวมากบุรีรำ
ที่บุรีรำตอนนี้อากาศยังคงหนาวเย็นสบาย
ช่วงเช้าก็จะเห็นชาวบ้านออกมาซื้อของกินกันคลายหนาวแบบนี้แหละ
ร้านน้ำเต้าหู้แห่งนี้เปิดขายอยู่ริมถนนจิมระเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปเลยครับ
แล้วก็ไม่ใช่จะมีแค่น้ำเต้าหู้
มีน้ำขิงด้วยเต้าหวยก็มี
โจ๊กร้อนให้ลูกค้าได้เลือกซื้อไปรับประทานกัน

จากนี้รวมไปถึงปลาท่องโกใส่งาดำ
สูตรโบราณเจ้าเก่าแก่ของจังหวัดนะฮะ
นางรินคงอุตสานะครับ
อายุห้าสิบห้าปีแล้วเจ้าของร้านก็บอกว่า
เปิดขายน้ำเต้าหู้มาน้ำขิงเต้าหวย

แล้วก็ปลาท่องโกมานานตอนนี้สามสิบ

นานเหมือนกันนะลูกค้าขาประจำที่รู้จักกัน
ชื่อของน้ำเต้าหู้เจ๊บรินครับ
โดยเฉพาะปลาท่องโกงาดำ
จะเป็นสูตรโบราณที่คิดค้นขึ้นมาเอง
แล้วก็ทำเองทุกขั้นตอนย้ำว่าทำเองทุกขั้นตอน

ใส่งาดำไปด้วยเพื่อสุขภาพนะครับ
เพื่อให้ได้ปลาท่องโกที่กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะครับ
จนเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า
โดยจะขายปลาท้องโกสามตัวสิบบาท
บาทอีกแล้วเห็นไหมฮะเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวก็สิบบาท

เหมาะมากกับสภาพเศรษฐกิจช่วงนี้

ร้านเปิดขายตั้งแต่ตีห้าครับไปถึงเก้าโมงเช้า
แต่ว่าช่วงหนาวแบบนี้ก็จะขายดีเป็นพิเศษ
ต้องบอกว่าไม่ถึงสองชั่วโมงหมดเกลี้ยง
ใครไปช้ากว่าเก้าโมงบางทีอดกิน

เยื้องกับสถานีตำรวจภูทรบุรีรำนะฮะ

น้ำสดน้ำเต้าหู้เนี่ยโอ้โหแบบอุ่นมาก

มาต่อกันที่เรื่องของอาชีพนะคะ

แต่ว่ายังคงปั่นจักรยานไปขายข้าวหลามจิ๋วนะคะ
ระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรต่อวันนะคะ
แต่ที่สำคัญก็คือขายดีมาก

ที่เขามีอาชีพขายข้าวหลามจิ๋วครับ

กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลด้วยนะครับ

ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานีรถไฟแห่งนี้ครับ

ที่ได้มาเจอกับคุณลุงอรุณต่วนมณี
พ่อค้าขายข้าวหลามจิ๋วอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ที่บอกว่าโชคดีเพราะหลายคนต้องการซื้อข้าวหลาม
แต่ก็พลาดไปเพราะไม่ได้มาขายทุกวัน
และไม่กำหนดวันขายแน่นอน
มาถึงก็ขายใกล้จะหมดแล้วด้วยครับ
สอบถามจากลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ

มาซื้อประจำเหรอครับ ก็
แต่ว่าส่วนใหญ่มาบางทีก็ไม่ค่อยเจอ

ๆเราก็เลยลองกินดูแต่ก็ใช้ได้ค่ะก็อร่อยนะคะ มันเยี่ยมเลย แต่ลูกค้า

หากจะซื้อข้าวหลามจิ๋วต้องนับวันรอ
จากวันที่มาขายวันนี้ก็นับไปอีกสามวัน
วันที่สี่ถึงจะกลับมาขายอีกครั้ง
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า สาม วันที่หยุดไป

วันที่สองก็ไปตัดต้นไผ่อ้อ

และวันที่สามก็จะไปซื้อกะทิมาผสมกับข้าว
กรอกใส่กระบอกแล้วนึ่ง

ก่อนนำไปขายในวันที่ สี่ นั่นเอง
ก็นัดกับเขาว่า
หลังจากวันที่มาขายอีกสี่วันก็มาครั้งหนึ่ง

ก็คิดอยู่นะว่าจะกำหนดวันที่แน่นอนเลย
จะเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไร
อันนี้ต้องคิดดูอีกทีก่อน
แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้ลุงเริ่มจะดังแล้ว

ไปขายในเมืองใกล้กับสถานีรถไฟราชบุรี
ระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร
พร้อมบรรทุกข้าวหลามประมาณสามร้อยกระบอก
ขายรวมเป็นมัดมัดละหกกระบอก

จากแต่ก่อนที่เคยขายมัดละ ยี่สิบ บาท
เนื่องจากกะทิราคาเพิ่มขึ้น
แต่ลุงอรุณสัญญากับลูกค้าว่า
หากกะทิกลับมาขายราคาเดิมเมื่อไหร่
ก็จะขายข้าวหลามจิ๋วเล็กดีรสโตราคาเดิม
แม้จะได้กำไรครั้งละประมาณ เจ็ดร้อย บาทก็ตาม
ก็ยังสามารถเลี้ยงชีพได้ด้วยตัวเอง
และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำอาชีพนี้
ก็ขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดีแบบนี้
ให้กับคุณลุงอรุณนะครับได้ทำข้าวหลามจิ๋ว
มาให้เราได้ทานตลอดไปเลยนะครับ
เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ยกแบบนี้ สุด ยอด นี่คือเข้า ค่ายลูกเสือใช่ไหม เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจ ริง ใช่
ต้องยกให้คุณลุงเลยเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วแต่ว่ายังไม่ย่อท้อนะคะ
มีคอนเซ็ปต์ข้าวหลามเล็กดีรสโต
อยากทานมาก เมื่อกี้คนมาบอกเหลือสองมัดเอง สี่
วันมาทีนะคะก็ติดตามกันได้นะคะ
ไปขายที่บริเวณใกล้ๆสถานีรถไฟจังหวัดราชบุรี นั่นเองนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตต่อไปด้วยนะครับ

อยากกินน้ำขิงจังเลยที่เราพาไปกินเมื่อสักครู่
รวมทั้งบอกว่าคนขายสิบบาทได้สุดยอด
เพราะสมัยนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีข้าวของก็แพงขายสิบบาทได้
แล้วหมูชิ้นใหญ่ขนาดนั้นนี่แม่น่าไปชิมมาก
เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนนะคะ
ราคาถูกแต่ว่าเน้นปริมาณลูกค้าเยอะ ใช่

ได้มากก็มีเงินเข้ามาเหมือนมากเหมือนกัน

และเราจะพาไปตลอดข่าวทั่วไทย
รวมทั้งตลอดชิมกันได้ทุกสัปดาห์

แต่ว่าสัปดาห์หน้าอาจจะไม่เจอเราสองคนแล้วหรือเปล่ายังไม่รู้
ก็มีอีกสองคนอีกสองท่านนะครับ

แต่ว่าความสนุกสนานมีทุกอาทิตย์แน่นอนนะคะ

ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
สำหรับตลอดข่าวคุณทัศนัยโค้ทองนะคะ
และก็ดิฉันสุภาษารามหาคามินลาไปก่อนนะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ